จะทานอาหารกันหรือยังหรือว่าทานกันไปแล้ว
อยากลองกว่าเมนูเปิบพิษดารไหม
เอาต้องบอกว่าเมนูเปิบพิษดารที่
ที่มันพิษดารที่สุดแล้วอะคืออะไร?

จระเข้ใช่ไหม อะดิฉันก็ประมาณ ค่ะ

อีทโปงลางสะออนเขาพาไปเปิบ

แซนวิชงูดิบด้วยนะ

เมนูนี้เขากินจริงหรือแค่กินโชว
คุณผู้ชมต้องไปดูภาพกันหน่อยค่ะ
แซนวิชสูตรชาว กาลสินกันนะครับ
ก็ง่ายครับเรามีขนมปังหนึ่งชิ้น
แล้วก็ใส่ไส้ที่เราชอบอย่างผมชอบกินนะนี่
ใกล้นะครับผมก็จะทำเป็นไส้

โอ้แบบ ทีเด็ดภูทรเลย
มีแต่ขนมปังเลยนะ แล้วก็งูดิบๆอะ ค่ะ

พี่อีทบอกว่านี่คือของดีเมืองน้ำดำกาลสินเดอร์

เขาบอกว่าคุณพี่อีทบอกว่าอร่อย

ตอนนี้แบบขนลุกค่ะ เออ
บางคนขนลุกขนพองนะเพราะว่าภาพนี้เนี่ย
มันเป็นภาพที่แบบไม่คิดว่าจะเห็นน่ะ
ศิลปินอารมณ์ดีอย่างคุณสมพงษ์คุณาปฐมหรืออีทโปงลางสะออนนะคะ
ต้องเรียกว่าโชว์เปิดพิษดารแหละกินแซนวิชงู
แล้วเขาโพสต์คลิปนี้ลงอินสตาแกรมส่วนตัวด้วยแล้วก็บอกว่า
นานนานจะกินทีแซนวิชงู แล้วก็แฮชแท็ก
สะแตกแดกตับ อันนี้ไม่รู้เดี๋ยวต้องไปถามคนอีสานนะ ฮะแปลว่าอะไร
แล้วก็ยังพูดลงในคลิปด้วยว่ามาทำแซนวิชสูตรชาวกาลสินกัน
จากนั้นก็ตักเนื้องูนี่แหละค่ะที่หั่นเป็นชิ้นแล้ววางที่ขนมปังพับครึ่ง
เอาเข้าปากกัดกินกันแบบสดๆเลย หลายๆคนเข้าไปดูคลิปเขาก็ไปถาม
ว่ารสชาติมันเป็นยังไงเหรอแต่แต่ส่วนใหญ่เขาก็ไม่ค่อยอยากรู้อะนะ
เขาคงไม่ลองนะคะเขาบอกว่างูดิบดิบอย่างนี้มันกินได้จริงหรือเปล่า
แล้วมันเป็นเมนูชาวกาลสินจริงหรือไม่หรือเป็นเมนูของคุณอีทคนเดียว
เพราะดูแล้วงูสดมันไม่ค่อยถูกสุขอนามัยเท่าไหร่นะคะ อ่า ดิบด้วยเนาะ
อันนี้ก็ต้องบอกแล้วกันว่าอย่าลอกเรียนแบบเลย
เพราะเราก็ยังไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง
เจ้าหน้าที่สาธารณสุขออกมาเตือนด้วยนะคะบอกว่าของดิบเนี่ยอย่าไปทานเลย
เพราะมันมีเรื่องของพยงพญาติแล้วก็โดยเฉพาะงูด้วย

เพราะฉะนั้นดีสุดกินร้อนช้อนกลางล้างมือปรุงสุกค่ะคุณผู้ชม